ในเรื่องของเพื่อนซีแก๊งเฟอร์บี้ไม่ขายฝันนั่นเองค่ะ
มิวนิษฐานั่นเองนะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ย
แมทพิรณีค่อยสัมภาษณ์ในเรื่องของการใช่ไหม
บอกว่าเอาจริงเนี่ยเรื่องความสัมพันธ์บางเรื่อง
เขาก็เล่าให้เพื่อนฟังแต่ไม่ได้เล่าให้เพื่อนในวงการฟัง
เล่าให้เพื่อนที่สนิทเพื่อนสนิทนอกวงการ

เขาก็เลยเมาส์บอกว่าแก๊งเฟอร์บี้เนี่ยมันแก๊งมาถ่ายรูปหรือเปล่า
ถ่ายรูปแชร์ร้านอาหารหรูแล้วก็จบกันไป
ไม่ได้สนิทจริง รู้ถึงความสัมพันธ์ของแก๊งเฟอร์บี้
มิวว่าสมาชิกแก๊งต่างแต่ละคนเขาสนิทกันไหม
เป็นกลุ่มเพื่อนในวงการที่เราแบบได้เจอกันบ่อย

ทุกคนเข้าใจในสิ่งที่เกิดขึ้นในสิ่งที่มันเป็นไป
เป็นหนึ่งในสมาชิกกลุ่มนี้ฉันก็จะรู้เขาเรียกว่าเหมือนรู้ระดับความสนิทสนมเราอยู่แล้วค่ะ
เพราะฉะนั้น เราเข้าใจกันว่ามันเป็นเรื่องของแบบการแบบเข้าใจเพื่อนในวงการอะไรอย่างนี้มากกว่า
เขาก็จะเป็นการแบบมาเหมือนแบบมาขอโทษอะไรอย่างนี้มากกว่าเพราะเขาก็เกรงใจที่เหมือนแบบ

ไม่รู้เลยค่ะว่าเขาเจอกันวันนั้นหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าวันนั้นโมก็อยู่ในงานด้วย
แต่ว่าโมก็แบบไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้โมก็ไม่โมก็สนุกของมิวอยู่กับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ไปแบบสนใจอะ ค่ะ
ถ้าฟังในสัมภาษณ์ก็คือมิวตอบก็คือคุณเอมี่มรกต เขาบอกว่าเป็นวันเกิดของคุณคริส วันนั้นนี่วันไหน
ที่ดิฉันเคยเล่าให้ฟังอะนะคะแล้วเขาบอกว่าไม่เจอคือจริงคือมิวก็ปาร์ตี้ของมิวนะคะ
ส่วนคุณสงการคุณแม่จะไปเจอวันเกิดคุณคริสจริงหรือเปล่าเนี่ยเขาก็ไม่เห็นนะคะ
พอเข้าใจได้นะคนเราก็มีเพื่อนหลายกลุ่มบางทีสำหรับเพื่อนกลุ่มนี้
เราอยากบอกเรื่องนี้ได้อีกกลุ่มนึงเอาไว้บอกเรื่องราวบางอย่างได้
กลุ่มก็ไว้พาร์ตี้เฉยถ่ายรูป อะไรอย่างนั้นเข้าใจได้นะคะ

มิวก็ยอมรับว่าตอนนี้ก็แฮปปี้ดีค่ะ
อย่างที่ไปเที่ยวเมาดีฟเนี่ยก็มีแค่แชะภาพคู่มาบ้าง

ให้เป็นเรื่องส่วนตัวจะดีกว่าจ้ะ
แฟนใหม่เขาก็ไฮโซเซนเนาะ
ซึ่งเคยเป็นแฟนเก่าคุณคริสหอวังนอกนะคะ